ใจไม่ดีเลยครับคนแถวนั้นเห็นผู้ชายคนนี้ คว่ำหน้า
หมดสติอยู่ริมทางเท้า คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยคิดว่าเขาไปซะแล้ว อ้าว อ้อ

เอาถุงมือมา
เนี่ยได้แล้วเนี่ยถ่ายรูปให้เขาดิ จะเข้าไปไง
สวัสดีครับ

ทำไมอะ เอาดิ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
คุณผู้ชมคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาตกใจอะไร
ก็เนี่ยตอนแรกนอนคว่ำหน้าอยู่ใช่ไหม

คือถ้าเอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์ช้างออกเนี่ยกางเกงเขาหลวมมากพี่

กางเกงนะห้อย อ๋อ แล้วสรุปคือเจ้าหน้าที่ตกใจอันนี้เหรอ?
นี่แหละนอนสบายมันต้องไม่ใส่อะไร

ยังไม่ตายคุณผู้ชมยังไม่ตาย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

ท่าทางจะไม่ค่อยดีที่ตลาดเจ้าพรมอำเภอพระนครอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จึงนำกำลังไปช่วยเหลือก็เห็นนอนคว่ำอยู่คิดว่าสงสัยเรียบร้อยนะ
ก็พยายามจะช่วยแต่ปรากฏว่าอ้าวฟื้นขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะ
พอไปจับแล้วยังไง
ไปจับปุ๊บเหมือนคนเขานอนอยู่อะครับ
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็จะเอาเรื่องเจ้าที่
ทางเจ้าที่ก็ไม่รู้ตกใจก็เลยวิ่งหนีครับ ครับ

พอวิ่งหนีแล้วจุดจบคือเป็นไง

โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะครับ ค่ะ